ระดมความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนภารกิจของหน่วยซิลกันหลายอย่างนะฮะ
เพื่อที่จะได้เข้าไปถึงพื้นที่ที่คาดว่าทั้งสิบสามชีวิต

นะครับคือจะเจอไม่เจอในอีกเรื่องหนึ่ง
ไปให้ถึงจุดที่เป็นจุดที่เรียกว่าพัทยาบีชก่อน
เชื่อกันว่าทั้งสิบสามคนน่าจะอยู่ตรงนั้น
แต่รายทางที่จะไปถึงเนี่ยมันมีทั้งน้ำน้ำลึกน้ำตื้นน้ำสูงโขดหิน
งอกหินย้อยในถ้ำมันลำบากมาก
สิ่งหนึ่งที่ระดมกันเยอะณขณะนี้ก็คือขวดออกซิเจนหรือว่าถังออกซิเจน
เอาไปวางตามจุดต่างๆอย่างที่เราเล่าให้ท่านฟัง
ตอนนี้ก็มีการลำเลียงมาถึงแล้วด้วยนะครับสำหรับขวดออกซิเจนนะครับ
ถึงที่ถ้ำหลวงแล้วนะครับเราไปติดตามจากคุณวัชรีดวงใส
รายงานสดมาจากจังหวัดเชียงรายครับ
นะคะดิฉันยืนอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวงค่ะแต่ว่าเป็นบริเวณด้านล่างนะคะบริเวณนี้ค่ะที่ได้มีการสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกมาจากถ้ำค่ะและด้านหลังของดิฉันขณะนี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่ของการ

ได้มานั่งประจำการบริเวณนี้ด้วยนะคะหลังจากที่ทางหน่วยงานต่างต่างนะคะ
ได้มีการนำเครื่องสูบน้ำมาสมทบกับของปอพซึ่งก็จะต้องมีการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับเครื่องสูบน้ำเหล่านั้นด้วยนะคะ
จากการสอบถามเมื่อสักครู่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยได้จ่ายกระแสไฟฟ้ามากกว่าเมื่อวานเล็กน้อยค่ะ
เพราะว่าได้มีเครื่องสูบน้ำที่หลายภาคส่วนเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็นำมาร่วมสมทบกับภารกิจในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งระดับน้ำในวันนี้ก็ลดลงจนเป็นที่น่าพอใจเลยล่ะค่ะแล้วก็น้ำตอนนี้นะคะ
คุณผู้ชมจะสังเกตได้ค่ะว่าค่อนข้างที่จะมีความใสนะคะ
กว่าวันก่อนก่อนค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะคะ
ระดับน้ำก็ยังลดลงอย่างต่อเนื่องที่บริเวณปากถ้ำกระแสน้ำก็ถือว่ายังแรงอยู่เหมือนอย่างเช่นทุกวันค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างที่จะเย็นทีเดียวค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมย้อนไปดูภาพเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ค่ะได้นำถังออกซิเจนนะคะ
มาถึงที่บริเวณถ้ำหลวงแล้วนะคะเราย้อนไปดูภาพเมื่อตอนกลางคืนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำถังออกซิเจนค่ะกว่าร้อยถังนะคะ
มาที่บริเวณถ้ำหลวงนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการลำเลียงขึ้นไปวางไว้บริเวณเต็นท์ของหน่วยซิลค่ะ
จากนั้นก็วางไว้ที่บริเวณนั้นเพื่อพักไว้นะคะแล้วก็จะมีการบรรจุออกซิเจนไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก่อนที่จะมีการลำเลียงเข้าไปที่ถ้ำหลวงค่ะเพื่อให้หน่วยซิลแล้วก็นักประดาน้ำนำไปวางไว้ตามจุดต่างๆ
ซึ่งจะวางไว้ห่างกันระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ก็คือวางไว้ทุก ยี่สิบห้า เมตรนั่นเองนะคะ
นอกจากถังออกซิเจนแล้วนะคะวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้นำสายปรับกำลังดันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเส้น
รวมถึงแพ็คหลังกว่าหนึ่งร้อยแพ็คเข็มขัดตะกัวสิบเส้นรวมถึงตะกัวอีกยี่สิบก้อนด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเครื่องถ่ายออกซิเจนเคลื่อนที่อีกหนึ่งเครื่องด้วยค่ะ
ถังออกซิเจนเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีถังตัวนี้
ก็เจ้าหน้าที่ก็จะทำงานยากค่ะเพราะว่าถังอากาศนี่แหละค่ะ
จะใช้หายใจเวลาที่อยู่ใต้น้ำค่ะอย่างที่บอกไปนะคะ
ก็จะวางไว้ห่างกันประมาณยี่สิบห้าเมตรซึ่งหากพบเด็กที่ศูนย์หาย
ก็จะสามารถนำถังออกซิเจนมาช่วยเหลือได้ค่ะ ซึ่งการทำงานของหน่วยซีลวันนี้นะคะ
ก็ได้รวมตัวกับมนุษย์กบกว่าหกสิบนายแล้วก็ใช้พื้นที่โถงที่สาม
เป็นจุดปฏิบัติการของหน่วยซิลค่ะและเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เดินออกมาจากบริเวณปากถ้ำก็ได้มาคุยกับญาตินะคะ
ของนักเตะแล้วก็โค้ชทั้งสิบสามคนนะคะโดยใช้เวลาในการพูดคุยประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ
โดยได้บอกญาตินะคะว่าให้เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่ทำภารกิจการค้นหาทั้งสิบสามคนมา
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะก็บอกว่าได้มาพูดคุยให้กำลังใจอย่างเช่นทุกวันวันนี้ก็เช่นกันค่ะ
แล้วก็วันนี้นะคะขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะว่าที่วันนี้เนี่ยสื่อมวลชนค่อนข้างที่จะ เดินทางเหน็ดเหนื่อยกว่าทุกวันค่ะ
เพราะว่าได้มีการจัดระเบียบระยะทางด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณสื่อที่ให้ความร่วมมือด้วย
โดยสื่อมวลชนก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกันค่ะ
ต้องอันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆ ก็ ผมแทนทางน้องๆสื่อก็ยินดีนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะฮะที่สื่อนะครับอาจจะ วันแรกๆอาจจะบอกว่าทำไมเราต้องเข้มอะไร
แต่ท่านจะเห็นว่าถ้าเราไม่จัดระเบียบใดเนี่ยเราจะดำเนินการไม่ได้เลย
เราจะขนของหรืออะไรเนี่ยท่านจะเห็นว่ามันจะมันจะลำบากนะฮะ
เมื่อวานก็ติดในชั่วโมงสองชั่วโมงพอวันนี้ผมจัดระเบียบเอ่อ
แล้วมันดีขึ้นเยอะเลยถ้าจะเห็นนะดีขึ้นเยอะแต่สื่อก็จะลำบาก
นะครับในการทำงานแต่ผมก็ขออภัยแล้วก็ผมยืนยันว่าถ้าเราจูนกัน
ยอมเดินขอโทษนะครับเป็นกิโลนะฮะก็เพื่อทำงาน
บอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าวันนี้เนี่ยได้มีการจัด
ระเบียบมากขึ้นกว่าเมื่อวานค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการจัดระเบียบไปแล้ว
แต่ว่าวันนี้ก็ได้มีการกั้นบริเวณพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะคะทั้งที่เมื่อวาน
สื่อมวลชนยังสามารถเข้าไปถ่ายบริเวณป้ายได้เข้าไปบริเวณด้านในได้
แต่วันนี้เนี่ยได้มีการนำมากั้นไว้นะคะห้ามเข้าไปโดยเด็ดขาด
ซึ่งวันนี้สื่อมวลชนนะคะก็ทำงานอยู่ที่บริเวณด้านนอก
แล้วก็จะใช้วิธีการนั่งรถสองแถวแล้วก็รถจักรยานยนต์อาสาของเจ้าหน้าที่
เพื่อเข้ามาทำงานซึ่งวันนี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่อาสาหลายคนค่ะ
ที่ได้ให้ความร่วมมือกับผู้สื่อข่าวรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างนะคะ
ได้ให้นั่งรถจากบริเวณปากทางเข้ามาจนถึงบริเวณถ้ำหลวงค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่ถ้ำหลวงค่ะ วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณครับคุณวัชรีครับก็เป็นการสนับสนุนภารกิจของหน่วยซิล
คือหน่วยซิลเนี่ยเป็น หน่วยรบพิเศษของกองทัพเรือนะ เขาฝึกเขาปฏิบัติมาแบบโอ้โหแบบทรหด อึดนะครับ ใช่ค่ะ
ก็คือหน่วยรบพิเศษที่มีความเชี่ยวชาญทั้งทางด้านทะเลอากาศแล้วก็ภาคพื้นดิน

ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความลับของทหารของความมั่นคงของประเทศชาติ
แต่เขามาช่วยภารกิจนี้ด้วยความพิเศษของความอึดกาม

การดำน้ำความทรหดในการที่ต้องใช้ความแบบโอ้โหสุดไปเลยในการลุยเข้าไปช่วยเหลือทั้งสิบสามคน